ร้องได้ให้ล้าน

ร้อง

ร้องได้

ร้องได้ให้ล้าน

สองหมื่น

เขาได้ถึงแปดที่เก้าจริง คุณวิทย์กระชาก feel ความซาบซึ้ง

เพลงนี้ก็
ชื่อเสรีขอพรนั่นเองเป็นเพลงร่วมสมัยที่มีชื่อเสียงมาก
เพลงหนึ่งนักร้องประกวดนิยมเอาไปร้องประกวด
เป็นงานเพลงของพยักษ์คำพันธ์ ป่าพยักษ์นี่คือแบบ
อยู่วงการพระเครื่องนะแต่แต่งเพลงเพราะหลายเพลง
แต่งเพลงให้อาเสรีแต่งเพลงให้พี่สุนารีนะคะ
เอาละตอนนี้เดินทางกันมาถึงเพลงที่สี่กันเลยดีกว่า
สี่หมื่นบาทครับเพลงนี้ สี่หมื่นบาท
เกือบครึ่งแสนนะครับคุณวิทย์อยากฟังไหมว่าไอ้เพลงสี่หมื่นบาทเนี่ย
มันเป็นยังไงกันถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สี่มา

แต่ว่าก็มีบางคนที่แบบว่ากังขากับเพลงนี้

นี่ไง ไม่ค่อยได้ฟังเท่าไหร่ครับ

มีตอนที่นั่งดูอยู่ทางบ้านก็เห็นเห็นพี่หนุ่ยแกร้องอยู่

ดีแล้วล่ะที่เรามีตัวช่วยเก็บเอาไว้อีกสองตัว
แต่ว่าเราจะเอาไปใช้ในเพลงที่เก้ากับเพลงที่สิบไม่ใช่เหรอคะ

คิดให้ดีตอนนี้มีอยู่สองหมื่นบาทนะครับคุณวิทย์
ฟังอินโทรไปแล้วถ้าคุณวิทย์ไม่อยากจะเสี่ยงต่อ
รับสองหมื่นกลับบ้านพร้อมอาจารย์และเพื่อนเลย
แต่ถ้าอยากจะเสี่ยง สี่หมื่น บาทรออยู่
ถ้าร้องผิดเหลือหนึ่งหมื่นบาท นะครับ

ฟังอินโทรไปแล้วเพลงที่สี่มูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณวิทย์ตกลงว่าจะเล่นหรือจะหยุด
ตอบว่า เล่นค่ะ

ถ้าเล่นแล้วตัดสินใจให้ดีต่อเลยนะครับคุณวิทย์
จะใช้หรือไม่

คิดสักนิดหนึ่ง

ตอนนี้ที่คุณวิทย์อยากได้ที่สุด
อันดับหนึ่งน่าจะเป็นข้ามเพลงนี้ไปเลย

คือสองอันนี้ค่อนข้างจะร้อยเปอร์เซ็นต์

แผ่นที่ห้าเลือกไปแล้วนะครับ

แผ่นที่สอง
มาดูกันที่ว่าตัวช่วยนะครับ
แผ่นที่สองที่คุณวิทย์เลือกในเพลงที่สี่นี้

ตัวช่วยของคุณวิทย์ก็คือ

ตัดสินใจให้ดีตอนนี้
เหลือข้ามเพลงนี้ไปเลย
เพลงเก่งโทรหาคนรู้จัก
ฟังเพลงต้นฉบับต้นฉบับ

จะใช้ต่อหรือไม่ใช้ครับ

ตกลง

นะครับ

ห้าไปแล้ว เหลือแผ่นที่หนึ่ง

แผ่นที่หกเอาล่ะตกลงที่

แผ่นไหนครับ

เอาล่ะแผ่นที่

ครับไม่ใช่โทรหาคน
ที่รู้จัก

จริงมากับดวง

สี่หมื่น
คุณวิ

โดยที่ร้องไปเพียงแค่สามเพลงเท่านั้นเอง
ตอนนี้มาถึงเพลงที่ห้า

เพลงที่ห้านี้นะครับมูลค่าหกหมื่นบาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่ห้ามาเลยครับ

ถ้าเปิดเพลงนี้ขึ้นมาแล้วยังมีตัวช่วยอยู่เยอะเนี่ยโอ้โหสบายเลย
แต่เขายังมีใจสู้นะถ้าเกิดเขาถอดใจเนี่ยผมเขาเขายืนอยู่ตรงนี้แน่นอนเขาไม่ไปไหนนี่เขาไปเขาไป
เนื้อเห็นลีลาคุณวิทย์แอบไปท่องเนื้อเนี่ยลักษณะจะสู้นะเนี่ย
น่าจะเคยร้องแล้วก็ร้องได้แน่แต่ความบีบคันตอนนี้คุณวิทย์มีอยู่สี่หมื่นบาท
ถ้าคุณวิทย์เลือกที่จะหยุดคุณวิทย์รับสี่หมื่นบาทซึ่งไม่ใช่เงินน้อยนะฮะ
เงินมากทีเดียวเพราะฉะนั้นตัดสินใจให้ดี
ถ้าจะสู้ต่อแล้วเกิดร้องผิดขึ้นมาเพราะตัวช่วยไม่มีแล้ว
เหลือสองหมื่นแต่ถ้าได้ก็ได้เพิ่มอีกสองหมื่นเป็นหกหมื่น
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับเพลงที่ห้ามูลค่าหกหมื่นบาทคุณวิทย์
จะเล่นหรือจะหยุดครับ
ตัดสินใจให้ดี

ถึงแม้จะมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ต้องบวกลบความกดดันไปด้วย ตกลงว่า

แล้วขอคุณผู้ชมในห้องทรง
ปรบมือเป็นกำลังใจให้คุณวิทย์หน่อยนะครับ

เขาก็ยังกล้าที่จะเดินหน้าต่อไป

เป็นกำลังใจให้น้องคนนี้แล้วกันนะครับ

เพลงที่ห้ามูลค่า

เพลงมาครับ

ก็คอยปกป้องพ้องไทย

ดวงใจ
พี่ดังโดนมีกรีดเชือน
ตากลมเจ้าคมมาดัง
คมมีด

ภาพติดฝังเตือน
แก้มแดงเหมือนดังน้องแพงน้องเพื่อน
บ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใด
โอ้โอ้นวลน้อง
ขอจองตัวเจ้า
อยากเป็นแฟนนงเยา ได้หรือไม่
จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวโดนไล่
หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี
เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิ
เจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที
บุญพาแม้นวาสนาของพี่
คนดีน้องคงจะมีเสน่หา
คนเคียงเขาคงจะควงน้อง

พี่จรเหมือนคนจรจัดพลัดมา
หนักเบาขอช่วยน้องเยาคุ้มค่า
กันดาพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย

เพราะเมื่อกี้ผมฟังเนี่ยก็ร้องไม่มีสะดุดเลย

มาดูกันดีกว่าคุณผู้ชมทางบ้านก็คงจะมาลุ้นไปพร้อมๆกันว่าผู้ชายหนุ่มคนนี้นะครับแหบเสน่ห์พ่อค้าเร่ขายผลไม้ของเรา
เขาจะทำสำเร็จไหมถ้าเขาทำสำเร็จเนี่ย ถือว่า เขาประสบความสำเร็จมากในขณะที่ภาวะที่โดนบีบคั้นอย่างมากทีเดียว
แล้วเขายังมีสิทธิ์ก้าวไปสู่เพลงที่หก ถ้าเขายังเล่นต่ออีกเนี่ยผมก็นับถือใจเขาจริงๆนะแต่เอายังไงเอาให้ผ่านตรงนี้ก่อน
สำหรับ เพลงที่ห้ามูลค่า หกหมื่น บาทคุณวิทย์ร้องได้ หรือว่าร้องผิด
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้

เพลง
ที่ห้ามูลค่าหกหมื่นบาท

ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้ให้ล้าน
จริงร้องได้แบบไม่มีตัวช่วยเลยอะ

ยังไม่เคยมีใครทำแบบนี้นะครับ

ขออยู่ด้วยคนของคุณสายันสัญญานะครับ

เพลงนี้คุณสดใสรุ่งโพทอง

แต่งมาจากธรรมนองเพลงไทยเดิมนะฮะ

ร้องโดยไม่มีตัวช่วยเหลืออยู่เลย
แล้วไม่ใช่ว่าเพลงแรกนี่เพลงที่

วิทย์ข้ามมาถึงครึ่งหลังของการแข่งขัน

มูลค่าแปดหมื่นบาท
เงินมันยั่วใจขึ้นมาอีก
ก็เกือบจะหนึ่งแสนแล้วนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หก

สิผมไม่รู้แน่ว่าเพลงนี้เพลงอะไร

จะซื้อผลไม้อะไรคะ จะซื้อผลไม้
คุณวิทย์คุณคงเป็นคนเดียวบนเวทีแห่งนี้
เพราะคุณผู้ชมในห้องส่งถ้ารู้แล้วเขาก็อื้ออึงกันแล้ว
ก็เงียบเงียบ เดียวนะ ข้างล่างเงียบ
เพลงนี้เปิดครั้งแรกไหมในรายการของเรา
นั่นน่ะสิมีคุณวิทย์เนี่ยรู้จักคนเดียวคุณรู้จักเพลงนี้
ใช่ครับเป็นบทเพลงดังแรกเลยของพี่แจ๊คธนพล

ไอ้ที่ไปทบทวนเนี่ยหมายความว่า
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวชอบหน้านี้จังเลยอะ
หมายความว่าเราเราจะเล่นอีกเหรอ
ตอนนี้คุณวิทย์มีหกหมื่นบาท
แน่คือเดินลงไปนี่เดี๋ยวรับเงินเลย
แต่ถ้าคุณวิทย์เลือกที่จะเล่นต่อ
ตัวช่วยไม่มีตัวช่วยมีอย่างเดียวคือตัวคุณวิทย์เอง
รับแปดหมื่นถ้าพลาดขึ้นมาเหลือสามหมื่นบาท
ตัดสินใจให้ดีฟังอินโทรไปแล้ว
สำหรับเพลงที่หกมูลค่าแปดหมื่นบาท
คุณวิทย์จะเล่นหรือจะหยุด
คุณวิทย์ครับคุณวิทย์ตกลงว่าคุณวิทย์จะ

ประทานโทษถ้าจะหยุดแล้วท่องเพื่ออะไรตั้งเนิ่นนานคะ

เพราะฉะนั้นคุณวิทย์ก็จะรับเงินสะสม

วันนี้คุณวิทย์รับไปเลยนะครับ

ร้องด้วยความระมัดระวังแล้วก็เอาตังค์กลับไปบ้าน

ยินดีด้วยนะคะอยากให้ดูเป็นตัวอย่าง
นะคะขึ้นมาแล้วอย่าประมาทนะอะไรใช้ได้ก็ใช้แล้วก็อยากให้คว้าเงินกลับไปได้ให้มากที่สุด
สุดวันนี้ดีใจดีใจล่ะได้ไปหกหมื่น มีกำลังใจที่ตอนแรกขึ้นมานี่เหมือนจะแกว่งมากนะครับแต่ด้วยโอ้โห ควบคุมสติตัวเองได้ดีมากถ้าคุณผู้ชมอยากจะโชคดีแบบนี้

จะสนุกอยากจะมีความสุข

ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ

ทางไทยรัฐทีวีช่อง
แห่งนี้วันนี้พวกเราทุกคนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ทำไมถึงอยากเป็นนักกฎหมาย คือถ้าเรารู้กฎหมายเนี่ย
เราก็จะเหมือนกับมีภูมิคุ้มกันในตัวเองระดับหนึ่งใช่แล้วก็ช่วยสังคม

คนตายรักจริง
ปลิ้นปอกหลอกกลิ้ง คุณพ่อคุณแม่ชอบฟังเพลงลูกทุ่ง
ตอนก๊อฟอยู่ในท้องแม่ยังฟังเลยครับ เหรอ

ความรักของพี่เกิดที่เซ

มีแกว่งแกว่งมีเพี้ยนเพี้ยนแฟลตแฟลต

ต้น ใช่ไหม ใช่ เนื้อมันเยอะ
ร้อง ได้
หนู พี่ทำได้แล้วนะ
วันนี้เราได้หกหมื่นบาท
จะได้เอาไปเป็นทุนการศึกษาให้ลูก
โฟกัส พ่อทำได้แล้วนะลูก